จากคลิปนี้ที่ชาวบ้านเอาไปร้องเรียนต่อตำรวจนะครับ
ว่าโอ้โหมีวัยรุ่นเข้ามาก่อเหตุยิงปืนปั้ง

ทำให้ชาวบ้านตกอกตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และมีภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพบางส่วนไว้ได้นะครับ
ขึ้นที่สมุทรปราการก่อนวัยรุ่นเนี่ยเขายกพวกถล่มแล้วก็ยิงกันคุณเนี่ย
เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสพเมืองสมุทรปราการ
รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสแล้วก็มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองราย
ส่วนอีกคนถูกฟันฮะถูกฟันเข้าที่หูจนเกือบขาดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายส้มตำแซ่บจี๊ดแม่ค้าสายตื๊ด
นี่ชื่อร้านนะฮะกลางซอยเทพารักษ์หกสิบหกตัวเมืองสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งคนเจ็บคือนายมงคลเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนสาวผ่านหน้าร้านส้มตำ
ได้ยินคนในร้านตะโกนด่าก็เลยไปตามพวกออกมาอีกสัก สี่ห้า คน
และย้อนกลับมาเพื่อจะถามคู่กรณี
ด้านของนายวุฒิพงศ์ซึ่งอยู่ในร้านส้มตำเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ผมมีปากเสียงทะเลาะกับแฟนสาวจนเกิดเสียงดังขึ้น
ระหว่างนั้นคู่กรณีขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านส้มตำพอดี
จากนั้นพักใหญ่ฮะกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถกลับมาถามถามผมว่าด่าทำไม
ซึ่งพวกผมก็บอกเขาไปไม่ได้ด่า
มาไล่ทำร้ายพวกเขาทุบข้าวทุบของในร้านพังเสียหายนะครับ
เพื่อนของผมก็ต้องคว้ามีดปอกผลไม้กวัดแกว่ง

พวกเขาวิ่งหนีวิ่งหลบเข้าไปในบ้าน
และมาทราบภายหลังว่ามีคนถูกยิงแล้วก็ถูกฟันนะครับ
ซึ่งยืนยันว่าทางฝั่งของผม

แล้วก็เชื่อว่าคนเจ็บทั้งสองน่าจะเป็นฝั่งของคู่กรณี
แต่ใครยิงใครฟันอะไรอย่างนี้นะ
ผมบอกมันชุนละมุนช่วงนั้นนะฮะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เดินทางไปยังร้านส้มตำที่เกิดเหตุนะครับ

แต่ก็พูดคุยกับคนขายลอตเตอรี่ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เล่าให้ฟังบอกเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากความเข้าใจผิดของกลุ่มวัยรุ่น

เนื่องจากคิดว่าคนในร้านส้มตำตะโกนด่าทอเขา
แต่จริงคนในร้านส้มตำก็คือเจ้าของร้านเนี่ย

แฟนอยู่ในร้านแล้วเสียงมันดังลั่นออกไปนอกร้านฮะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็คิดว่าด่าเขา

ก็เลยยกพวกกลับมารุมทำร้ายกันนะฮะ แต่ได้ยินเสียงเขาบอกว่าเขาทะเลาะกับเมีย แล้วก็มันมี ใช่ใช่ครับไปเหมือนเขาทะเลาะกันแล้วก็มัน มีคนขับผ่านทีนี้เขาคิดว่าเหมือนด่าเขาอะไรแบบนั้นอะ เจ้าของร้านนี่เหรอครับ
ตามเพื่อนมามั้งเห็นมาหลายคนก็ทะเลาะกันน่าจะแบบ ทะเลาะกันก่อนแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดัง
ตอนนี้แต่ละฝั่งไปให้การกับตำรวจแล้วนะ

กลายเป็นบานปลายเลยนะคะ